และทีนี้การสืบต่างเราก็ต้องมาดูข้อมูลจากคนที่ฟังแล้ว

หนึ่งในนั้นก็คือทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เพราะว่าทนายตั้มเนี่ยช่วงหลังจากเกิดเหตุแรกเนี่ยนะคะ
มีข่าวว่าคนที่อยู่ในเรือโทรไปขอคำปรึกษา
ถึงขั้นอยากจะตั้งขึ้นมาเป็นทนายต่อสู้คดี
หลังจากนั้นค่ะทนายตั้มถูกตำรวจเรียกสอบปากคำเช่นเดียวกัน
เพื่อที่อยากจะทราบว่าคนบนเรือทำไมถึงอยากจะตั้งทนายตั้มเป็นทนาย

ทนายตั้มค่ะไลฟ์สดในรายการในรายการนี้นะเป็นรายการพิเศษนะคะ
หอนกระแสกับพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยพูดไว้หลายเรื่องด้วยกันนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นที่ถูกเรียกไปถามว่าคนในเรือทั้งห้าคน
มีใครพูดคุยอะไรกับทนายตั้มหรือเปล่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ทำไมตำรวจถึงเรียกไปคุยมีประเด็นอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมไหม
ซึ่งทนายตั้มก็ตอบไปตามที่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไปแล้วนะคะ
นอกจากนี้ทนายตั้มเปิดเผยว่าตัวเขาได้รับรู้เรื่องราวเรื่องหนึ่งมา
พูดไม่ได้อ้าวเพราะหวั่นว่าทัวร์จะเปลี่ยนทิศไปลงที่ตำรวจ
แต่หากถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวจะบอกเอง
ทนายตั้มบอกอีกค่ะบอกว่าสิ่งที่อยากจะฝากบอกตำรวจ
ให้สอบสวนแซนอย่างละเอียดเพราะรู้มาว่าไม่ธรรมดา
มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังอยากบอกตำรวจว่าไม่ต้องเกรงใจผู้ใหญ่
สุดท้ายอยากเรียกร้องให้มีกฎหมาย
เพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
คือเรื่องของการร่างกฎหมายใหม่เมาแล้วขับ
ยังมีเฉพาะบนบกอยากให้มีทางน้ำด้วย
และช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะทนายตั้มโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊ก
เป็นข้อความที่เห็นแล้วอยากจะรู้จริงเลยค่ะ
อันนี้เราให้ดูไปแล้วนะรอบหนึ่งช่วงเบรกที่แล้วนะคะให้ดูอีกครั้ง
เพราะอยากรู้จริงค่ะจันนี้รู้เรื่อง
มีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยกับผม
โอ้โหจั่วหัวมาแบบนี้ค่ะจันนี้รู้เรื่องอะไรอะรอค่ะ